เอามาดูเรื่องของทะเบียนรถกันหน่อยนะคะเวลาที่เราได้ทะเบียนรถมาบางตัวเลขอะ
เราก็มีเป็นความเชื่อนะเราจะเชื่อว่ามันไม่ถูกฉลกกับเรา
เราก็จะเอาสติ๊กเกอร์เลขเก้ามาติดด้านหลังบ้าง
หรือว่าเอาแผ่นทองคำเปลวจากพระไปติดบ้างเพื่อให้มันถูกฉลกกับเรานะคะ
แต่เรื่องนี้ค่ะสองสามีภรรยาคู่หนึ่งนะคะ
เขาได้ทะเบียนที่ไม่ถูกฉลกมาเขาก็เลยเอาทองคำเปลวจากหลวงพ่อเนี่ย

ตำรวจเรียกเลยจอดจอดจอดคุณทำผิดกฎหมาย
ถามว่าผิดจริงไหมก็ผิดจริงแหละนะคะเอาแต่ว่าไปดูบางช่วงบางตอน

มันเป็นไปไม่ได้ว่าโอ๊ยปิดทองปิดทองผิด
โอ้นั่นไงแผ่นทองก็แปะซะใหญ่โต
เออปิดทองแก้เคล็ด

ถูกตำรวจจับและตำรวจอธิบายชัดเจนนะคะ

ตามพรบรถยนต์มาตรา สิบเอ็ด ประกอบมาตรา หก
ฐานใช้แผ่นป้ายทะเบียนมีลักษณะไม่ถูกต้อง
ปรับสูงสุดไม่เกิน สองพัน บาท

และก่อนหน้านี้เราก็จะเคยเห็นกรณีลักษณะคล้ายแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องของติดสติ๊กเกอร์
เลขท้ายเลขหน้าอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะคะ
กรมการขนส่งทางบกเขาก็เลยเอามันมีความผิดนะ
กรมการขนส่งทางบกก็เลยแนะนำว่าเอาอย่างนี้ไหม
สำหรับเจ้าของรถที่ได้เลขทะเบียนมาแล้วไม่พอใจ

กรมการขนส่งทางบกบอกเอาไปเปลี่ยนได้

กระแสเนี่ยคือตอนแรกเนี่ยคลิปคลิปนี้เนี่ยนะคะ
เขาก็ตั้งใจถ่ายไว้อยากจะให้พูดถึงตำรวจ
ตำรวจมาจับเหรอกรณีแค่นี้

ชาวเน็ตไปตำหนิสองสามีพันรยาเจ้าของคลิป
เนื่องจากตัวเองนั่นแหละไม่เข้าใจกฎหมาย
แล้วช่วงที่ตำรวจเข้ามาชี้แจง
โวยวายต่อว่าการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ
ถ้าดูภาพจะเห็นว่าทะหุเท่ามันอ่านไม่ออกว่าเป็นตัวอะไร

จริงเขามันผิดกฎหมายเพราะว่าคุณไปบิดเบือนตัวเลข
มันจะมีปัญหาเรื่องของการตามล่าอาทยากรรมต่าง
ทองติดได้แต่อย่าไปติดทับตัวเลขกับหมวดอักษร